เพราะว่าต้องการที่จะขยับอันดับขึ้นไปเพื่อชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนหน้านี้เนี่ยตัดเชือกสองครั้งนะครับ
ไม่สำเร็จในการมีโอกาสไปชิงแชมป์นะครับ

ชกที่สมาคมไต้หวันจังหวัดสมุทรประการนะครับ
ไทยรัฐถ่ายเท่าสดสี่โมงถึงหกโมงเย็น
เจอกับทางเรียวเฮอิทากาชิผู้ราชิงชาวญี่ปุ่น

เพราะว่าเป็นการกลับมาจัดที่เดิมในรอบกว่าสิบปีก่อนอันนี้เนี่ย
ไม้ก็เคยชกที่สถานที่นี้มาแล้วนะครับ
ตอนนั้นชกกับฟ้าใสแล้วฟ้าใสปัจจุบันเนี่ยก็มาเป็นเทรนเนอร์ให้กับค่ายแล้ว
ไม้สองครั้งที่ไม่สำเร็จในการตัดเชือกนะครับ
แล้วก็ล่าสุดที่ไทยรัฐถ่ายก็ไปแพ้เทอเรนโดเฮนี่จากไอแลนด
จุบันอันดับก็เลยร่วงมาอันดับสิบสามของโลก
ต้องการขยับขึ้นไปอยู่อันดับสิบเพื่อเข้าท็อปเทน
และจะมีโอกาสที่แชมป์โลกเขาจะเรียกไปชิง
ซึ่งตอนนี้แชมป์โลกชาวญี่ปุ่นนั่นคือเรียวซึเกะอีวาสะ

ติดตามลุ้นกันได้นะครับกับการถ่ายทอดสดทาง
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒ในวันพุธที่๒๐มิถุนายนนี้นะครับ
ตั้งแต่เวลาสิบหกนาฬิกาจนถึงสิบแปดนาฬิกา
จากเวทีมวยชั่วคราวสมาคมไต้หวันแห่งประเทศไทย
จังหวัดสมุทรปราการนะครับคุณผู้ชมครับ